เป็นฝ่ายชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ไปยกที่สามครับ โอ้โห เสียบถึงชัยชนะเลยนะ โอ้โห จุกเสียดแน่นเฟ้อเริ่มเห็นเปรี้ยวเลยนะครับ โดนเข้าไป อ้าวทำดีแบบนี้เอาไปเลย สามพัน บาท จากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่
ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางเลยครับเอาละครับความมันที่คุณสัมผัสได้
ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อะมุมแดงขวามือผมครับรายนี้เป็นนักชกสามแผ่นดินเกิดระยองโตอุดร
แต่ว่าซ้อมมวยชนบุรีนะครับอยู่ในสีเสื้อของประธานเอกบางไซครับ
ขุนศึกอพิมลศรี ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับซ้ายมือผมรายนี้โอ้โห
สูงยาวเข่าแหลมคมเหลือเกินนะครับเขาคือขุนเข่าเมืองประสาท
อยู่ในทีมงานของพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ครับโอ้
คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
น้ำเงินต่อให้สองปอนด์ คุณมีเดียอะไรไปต่อให้เขา

ออนุญาตเลย อันนี้แขวนใครมา สุรินทร์ครับ อ่า ครับ พาถึงชัยชนะแน่นอนวันนี้

อ่า อ้าวเขาบอกว่าต้นๆเราเนี่ยอาวุธหนักแรงมากขุนศึก

ทุกอย่างเหมือนกันครับ ครับผม ทุกอย่าง
เท้าเข่าศอกต้นมีเตะขาต่อยหมัดแน่นอน
คุณหายไปสี่ห้าเดือนไฟล์นี้กลับมาร่างกายเป็นยังไงบ้าง

โอ้ร่างกายดีครับกลับมาน่าจะดีกว่าเดิม
กลับมาภาคใหม่ใช้ไรกว่าเดิมด้วยนะครับ
คู่นี้พร้อมออกศึกทั้งคู่ครับขุนศึกเจอช้างศึกสุดท้าย

และฝ่ายน้ำเงินแข้งซ้ายไฟพเนียง
ฝีมือจัดจังหวะเยี่ยม แชมป์มวยสยามภาคใต้
เขาคือช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ มวยเรา
สัปดาห์นี้เดินทางมาถึงคู่เอกครับ

ขุนศึกอพิมลศรีหรือพอสวนทองครับ อ่าครับ
ชื่อนายนิกรเดชโมอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดอุดร
ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบ ครั้งแพ้
ยี่สิบสาม ครั้ง ครับ ฟอร์มข้างหลัง
ชนะคะแนนต่วนเป๋สิทธิ์คมพยักษ์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ อ่าฮะ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ ครับ
ชื่อณัฐพลกระแสโสม อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว ร้อยสิบหก ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้ง แพ้ สี่สิบสาม เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนปากกาเหล็กต่อหลักสองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงนี่ก็แม่ประธานเอกบางไซนี่นำทีมมาเองเลยนะครับ
ขุนศึกนี่หายไปนานนะพี่ชัยนะ สี่ห้า เดือนได้กลับบ้านที่อุดรมา

แล้วก็กลับมาขยับขยายยืดเส้นยืดสายไว้ที่พัทยาหนึ่งไฟล์
แล้วก็ฉะเชิงเซาหนึ่งไฟล์ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่อยู่ในทีมงานของคุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
ก็ฝากซ้อมไว้ที่ค่ายของบังหมัดลูกสวน
รายนี้นี่เคยมาไทยรัฐแล้วสองครั้งมั้งจะไม่ผิดอะครั้งแรก ครับ
หนึ่งครั้ง แพ้ ปากกาเหล็กครับ ครั้งที่สองมาแพ้ ปากกา เหล็กนะครับ
มวยคู่นี้ต้นๆเขาบอกให้ดูที่มุมแดงอะ ครับ
หนักแรงเหลือเกินเขาว่าอย่างนั้นนะ เอ ใช่ครับ
แต่ว่าช่วงปลายนะครับแม่สูงยาวเข่าแหลมคมเลยครับ
วันนั้นแทงลูกนิมิตถึงกับซี่โครงเดาะเลยนะ

ฝ่ายแดงนี่ขุนศึกหรือเดิมก่อนนั้น
ก็คือกรครับกรอคุณท
และล่าสุดก็เป็นมาเป็นขุนศึกพอสวนทองครับ อ่า

พอสวนทองอยู่ในสีเสื้อของ
ของประธานเอกบางไทรครับ ครับ
เจ้าของหัวหัวหน้าคณะก็พอสวนทอง
อ่าคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่

ใช่แต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ

แล้วมามาเปลี่ยนเป็นช้างศึก

ก็เปลี่ยนจากคำเมนน้อยมาเป็นช้างศึกนี้เจ็ดไฟล์แล้วนะครับ
ถือว่าทำผลงานใช้ได้ครับชนะ
แล้วก็แพ้สามนะครับเมื่อก่อนก็ซ้อมอยู่ที่

ก็เคยมีนักมวยดังก็ก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี
เลยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ในการดูแลของคุณเบญเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ

เผยแพร่ที่ญี่ปุ่นอยู่หลายต่อหลายคนครับ

อะ มุมน้ำเงินนี่ก็มี

ขุนศึกมุมแดงนี่ตัวแทนของ

น่าจะเป็นลูกชายนะขึ้นมาถอดมงคลแทนนะครับ

ต้นหนักแรงเหลือเกินครับมุมแดง

มุมน้ำเงินนี่ได้สดกว่าได้ลอยกว่านะครับ

มวยคู่นี้เพื่อความคู่ขี้สูสีครับ
จึงมีการตอบหนักสองปอนด์นะพี่ชัยนะ

คู่นี้ต้นๆนี่แฟนมวยนี่

กางเกงสีแดงนี่หนักทั้งแถบเหมือนกันนะ
ขวาทั้งแถบเตะขวาต่อยขวานี่

ขุนศึกอพิมลสีแดงนะครับ

มวยชุดที่อยู่ในระดับต้นๆในสายงานวันทรงชัยแล้วครับคู่นี้
คือมวยคู่นี้เนี่ยผู้ชนะเนี่ยมีสิทธิ์ไปเจอพวก
ปากกาเหล็กเพชรลำสินพวกถนนชัยพวกไอ้ทักษิณเล็กได้หมด

ชุดนี้โดยเฉพาะฝ่ายแดงวันนี้มาเองนะนะ
ประธานเอกบางไซนะประธานกองทุนนะ

ดูครับข้างล่างกระเป๋าหนักข้างบนหมัดหนัก

อ้าวแม่เช็คมาเช็คมา

ช้างศึกโอ้โหมันทำท่าจะขึ้นมาเป็นมวยเอกแล้ววันนั้น
ต่อยปากกาเหล็กสามยกกลับมาเป็นต่อนะ

มาพลาดท่าไปอ่อนคอไปนิดนึงนะ

มาเลย ขึ้นมาเป็นมวยเอกได้เลย นะครับ อืม ใช่

ดูเกมวันนี้ใครชนะนี่ไปเจอได้เลยนะ
ชุดพวกเพชรลำสินทักษิณเล็กพวกนี้

กางเกงสีแดงนั้นอยู่กับประธานเอกบางไซนะครับ

ข่าวฝากจากท่านกรรมการอนันต์

แสดงความกระตันยูกระตะเวทีกับครูภัยบูล
บุญแทนนะครับปรมาจารย์ครูมวย
ที่วิทยาลัยพระศึกษาจังหวัดอ่างทอง
วันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ

เป็นต้นไปที่สถาบันการพละศึกษาวิทยา วิทยาเขตอ่างทองนะครับ
นี่ข่าวฝากจากท่านอาจารย์

ต้นๆนี่แม่หนักแรงหนักทั้งแถบด้วยเนี่ย
พอสะดุ้งล่างนี่มีจิ้มลำตัวมีจิ้มใบหน้าด้วย

ขุนศึกอพิมลสีแดงนะครับน้ำเงินช้างศึกนี่ปลายปลาย

ทางด้านประธานเอกบังไซนี่ให้ลูกชายนี่มาว่ากระถาเองเลยนะ

เหนียวแน่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ

มีมีสะดุ้งแล้วแบบนี้แบบนี้สนุกแล้ว
เป๋เอียงแบบนี้เป็นเรื่องได้นะครับ
โดนตรงไหนมีเอียงมีให้เห็นนี่แม่

ทรงมวยคล้ายเพชรพังงันเหมือนกันนะกางเกงสีน้ำเงินเนี่ยโดนแล้วดูอ่อนแอนอ่อนแน่นบวกหมัด
คิดดีหรือยังถ้าบวกหมัดนี่ได้เลยนะ
ไปต่อยเพลินนะต้องระวังอาวุธของทางด้านช้างศึกด้วย
ใช่ใช่เพราะเขาใหญ่จริงไง

แต่ว่าศึกที่แน่คือศึกวันทรงชัย

ศึกยอดมวยไทยรัฐ
โอ้โหนี่ขุนศึกนี่ปล่อยหมัดเข้าไปนี่

มีเซ มีวูบวาบให้เห็นเนี่ยนะครับโดนหมัดเข้าไป

แม่หมัดนี้หมัดเดียวนี่แฟนมวยยืนแถวตรงหมดเลยทั้งสนาม
มีเสียวเลยครับเสียวเลยยกแรก เอาขอบ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางตามต่อครับ
ยกที่สองคู่เอกนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ไปไปดีครับการชกในยกที่สองกำลังจะ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
กางเกงสีแดงขุนศึกพอสวนทองน้ำเงินช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
ปลายยกที่หนึ่งเนี่ยมีเสียงฮือฮาบนในเวทีเลย
พี่ป่าเนื่องจากว่ากางเกงสีแดงนี่ต่อยหมัดไป
ชวัดเฉวียนนี่ผ่านลมดังวืดแฟนมวยนี่เสียวเลย
เป๋เลยนะครับเมาทำท่าเป็นยุงเมายาไปเลย

เจอมาแต่ละหมัดนี่อันตรายครับหวาดเสียวเลยนะครับ

หมัดของขุนศึกอพิมลศรี

โดนเตะก้นฟรีคลิกเข้าไปนี่แม่ภาษามวยก็บอกเสียฟอร์มไปนิดนึง
อาวุธมวยนี่ต่อยนี่ไปต่อยเพลินนะ
บางทีโดนคู่ต่อสู้สวนกลับมาทีเดียวเป็นประตูได้เหมือนกัน

ดูครับมั่นใจเลยขุนศึกอพิมลศรี
ถ้าน้ำเงินนี่ขวาคอกรรมการนี่ตีถึงน็อกเลยเนาะใหญ่เหลือเกินนะ

น้ำเงินนี่แหละลักษณะนี่คีบคอปลายๆนะต้นๆนี่มันดูน่ากลัวจริงๆดู

จะยืนรับอย่างเดียวแล้วก็เป็นเรื่องได้นะครับ
ล่างอีกที่สองมี

ประเภทมวยเตี้ยตันก็ต้องต่อยแบบนี้แล้วครับหันล่างก่อนย่อลงมา

เจาะยางปั๊บระวังล่างขึ้นบนเลย

เข้มข้นแน่นะครับกับมวยคู่นำรายการคู่จ่าฝูงในวันนี้กับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณ
น้ำเงินก็ไม่ใช่ว่าแม่ตัวใหญ่แล้วจะมากินตัวเล็กง่ายเหมือนกันนะกินยากเหมือนกันนะ
ดูดูท่อนขาอย่างเดียวท่านผู้ชมดูดู

นี่ขุนศึกอพิมลศรีเจาะยางอย่างเดียว

ขวาตายซ้ายตกไม่ได้นะครับมีสิทธิ์สลบ
นี่นี่โอ้โห มาทาลูกพักเลยนะ
อ้าวหยามกันแล้วแบบนี้หยามกันแล้วเข็มนิดๆแลบลิ้นแผลบๆเลย เออไล่

มาหนึ่งซ้ายแห่และขวาลงล่าง

ยังตีไม่ได้เอามวยเข่าอาชีพ

น้ำเงินนั้นจะเป็นมวยเอกนี่มันต้องผ่านมวยให้หลายรูปแบบนะ อืม
เจอมวยเข่าอย่างลูกนิมิตมาแล้ว
ต้องมาเจอมวยแบบหนักแบบนี้บ้าง
อย่างเงี้ยครั้งต่อไปเนี่ย แตกนิดนึงพี่ป่า

ยามเจาะยางเจาะยาง เอาคืนไง
บวกไปเลยบวกไปเลย

เจออย่างนี้เปย์หมอรอทำงานกับมวยคู่นี้
ได้เสียเลยแหละจิ้มลำตัวอีกหันล่างลงมา
เดินด้วยความมั่นใจเจาะยาง

มั่นใจเลย ขุนศึก แม่ เหลือหมัดกับเข่าแลกกันเลยเอา
ซ้ายต่อยแล้วมันเล้าใจประทับใจมาก

อย่างนี้แหละนะ ใกล้ๆนี่กันมา
ปัดโก้เดินเข้าไปนี่เลิกเลย

แถวบ้านบอกทวินแอคชั่นไงแบบนี้
วิ่งเข้าไปชนหมัดตึ้งเดียวเลย โอ้โห

มัดนี้มันหมัดเร็วมากก็มองไม่เห็นนะผู้ชม

ช้าช้าชัดๆ เดี๋ยวดูเลยครับไทยรัฐทีวีทีวี

เดี๋ยวดูภาพช้าวิ่งเข้าไปโดนยังไง

นี่บวกเข้าไปเลยหงายหลังเลยตึ้งเดียว

ใช่โอ้ โห นะ

เป็นว่าทางขุนศึกอพิมลศรีครับ

ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ